คุณผู้ชมค่ะมาดูกันต่อนะคะที่ครอบครัวนี้นะคะ
ครอบครัวศรีระฉายาอย่างที่ทราบกันนะคะ
เพราะว่าโควิดสิบเก้าเนี่ยค่ะร้านครัวอรัญญาของอาเปี๊ยก
ภรรยาของอาต้อยต้องปิดตัวลงคุณผู้ชมแต่ถึงนั้นก็ตามแต่นะคะ
เธอไม่ท้อนะคะก็ปรับเปลี่ยนนะคะมาขายเป็นแบบเดลิเวอรี่ค่ะคุณผู้ชม
แล้วขายไปตอนแรกนึกว่าจะไม่มีคนโทรสั่งซื้อ
เป็นยังไงบ้าง ปรากฏว่าปลื้มอกปลื้มใจมากนะคะ
เพราะว่าลูกค้าเก่าเนี่ยโทรมาซื้อกันแบบใหญ่โตเลยคุณผู้ชมสั่งกันเพียบเลยค่ะ
วันหยุดแบบนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐเลยขอวีดีโอคอลสอบถามอาเปี๊ยก
แล้วก็ลูกสาวนะคะคุณอีฟพุทธธิดาค่ะโชว์เมนูเด็ดให้ดูคุณผู้ชม
เดี๋ยวไล่ดูเลยนะคะเนี่ยดูผ่านหน้าจอเราเลยนะคะ
มีทั้งนะคะหอยทอดจานโตผัดไทยกุ้งสดนะคะยำทะเลรสแซ่บคุณผู้ชม
สูตรเด็ดใส่น้ำปลาร้าด้วยเนี่ยอยู่ข้างเห็นไหม
มีปลามงปลาหมึกคุณผู้ชมน่าทานมากทีเด็ดเลยนะคะ
นี่เลยข้าวขาหมูนะคะแล้วก็คากิสูตรพิเศษอาเปี๊ยกเล่าให้ฟังนะคะ
ลูกค้าเก่าไม่ทิ้งกันโทรสั่งเยอะมากจริงๆนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพนะคะ น่ารัก
ไม่มีผลข้างเคียงเลยเห็นแล้วนึกถึงคุณแม่น่ะสวยอะ ใช่สวย อาเปียกสวย
ทางด้านอาต้อยนะคะก็ยังแข็งแรงดูแลรักษาโรคมะเร็งตามอาการเรื่อยนั่นเองค่ะ
ส่วนเรื่องละครค่ะสายเลื่อนสองหัวใจที่คุณอีฟเนี่ยเป็นผู้จัดพร้อมกับคุณพ่อเนี่ยค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ถ่ายนะเพราะว่าติดเรื่องโควิดเดี๋ยวจะกลับมาถ่ายทำปลายเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ

ส่วนใครหิวอยู่ตอนนี้นะคะโทรสั่งได้เลยนะคะ
ร้านของคุณอรัญญาหอยทอดอรัญญา